แต่คิดว่าน่าจะเป็นความรู้สึกของคุณรัสเซลโครนะคะ
ซุปเปอร์สตาร์ระดับรางวัลออสการ์ที่เขาบินมาถ่ายหนังที่ภูเก็ต
เป็นที่ฮือฮากันไปเพราะว่าเขาก็มีการอัปเดตชีวิตในการท่องเที่ยวภูเก็ตแล้วก็มากรุงเทพ
ถ่ายภาพเซลฟี่ถ่ายภาพต่างนานาลงทวิตเตอร์นะคะ
เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮือฮากันอย่างต่อเนื่อง
รัฐบาลเองก็ชอบใจนะเพราะว่าเหมือนเป็นการโปรโมทไปในตัว
เพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งพฤศจิกายนนี้เราจะเปิดประเทศแล้วไง
นี่ค่ะรัสเซลโครเชื่อว่าหลายคนจำหน้าเขาได้เขาเล่นหนังดังหลายเรื่องมาก
ถ่ายกับวัดบ้างล่ะถ่ายกับเพื่อนที่ร่วมแสดงหนังด้วยกันตามสถานที่ต่าง
จริงทวิตแรกที่ทำให้หลายคนสนอกสนใจก็คือ
คุณรัสเซลโครเนี่ยไปถ่ายรูปสายไฟกับสายสื่อสารที่พันกันยุ่งเหยิง อ่า
ไม่รู้รัสเซลโครเขานึกหรือเปล่าว่าเฮ้ยนี่มันเป็นสลิงสำหรับถ่ายหนังหรือเปล่า อุ้ยคุณคุณจะห้อยเส้นไหนอะคะ
คุณจะเลือกเส้นไหนอะคะเออแคปชั่นอาจจะไม่เกี่ยวกับภาพนะคะ
ตุลาคมค่ะโพสต์คลิปของเพื่อนใหม่
อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะคุณรัสเซลโครพูดเองบอกว่า
ว่ายน้ำอย่างสบายใจค่ะนี่เป็นเพื่อนใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่ายคลิปยาวด้วยนะถ่ายคลิปยาวด้วยนะคะ
รู้หรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้ชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
อ้าวแล้วเซลโครู้ด้วยเหรอว่าตัวนี้ชื่อภาษาไทยชื่อวรนุช
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขารู้ในชื่อบรนุสซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์
ของน้องตัวเงินตัวทองหรือว่าชื่อที่เรารู้จักกันนะคะ
อะทีนี้อีกภาพนึงอุ้ยชาวเน็ตกดไลค์รัวรีทวิตกันแทบไม่ทัน
รัสเซลโครไปชิมฝีมือเจ๊ไฝนะคะ สตรีทฟู้ดระดับมิชลินสไตล์
ย่านประตูผีค่ะนี่ถ่ายรูปคู่กับเจ๊ไฝด้วยนะครับ
กินเมนูเด็ดไข่เจียวปู คือร้านเจ๊ไฝนี่ได้มิชลินไกด์อะคะ โอ้โห ครับ
หนูต้องไปต่อคิวนานนะกว่าจะได้ทานกันก็นี่ถ่ายภาพคู่กัน
และที่น่าประทับใจอีกเรื่องหนึ่งอันนี้นี่ต้องเล่าเลยค่ะ
รัสเซลโครไปถ่ายภาพคู่กับตำรวจนายนึงแล้วเขาบอกว่า

บตำรวจอนิรุธมลีนะคะคือต้องเล่าก่อนว่าดาบตำรวจอนิรุธเนี่ย
มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยโด่งดังกลายเป็นไวรัลเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ดาบตำรวจอนิรุธไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนึงที่เอามีดจี้คอตัวเอง
สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นจบลงตรงที่ดาบตำรวจอนิรุธเนี่ยเข้าไปสวมกอดปลอบใจ
นี่นี่จำได้ไหม ใช่ไหมเป็นข่าวดังเลย จำได้จำได้
เนี่ยเขาเอามีดจี้ตัวเองอยู่บนโรงพักไงแล้วดาบตำรวจอนิรุธก็อยู่ที่โรงพัก
พอดีเขาก็พยายามพูดคุยเกลี้ยกล่อม จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าดูจากไซส์ของผู้ชายที่เอามีดจี้คอตัวเองกับดาบตำรวจเนี่ยดาบตำรวจ
สู้ง่ายเลยนะแต่เห็นไหมเนี่ยแล้วจบด้วยภาพนี้เดินไปกอดปลอบใจ
แล้วคือคลิปนี้มันกลายเป็นไวรัลไม่ใช่แค่เมืองไทย
พอมาเจอเนี่ยก็เลยถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็บอกว่านี่คือดาบตำรวจอนิรุธมลี
ซึ่งก็บอกว่าเนี่ยเจอฮีโร่ของผมวันนี้แล้วโอ้โห
ล่าสุดวันนี้ทวิตที่เจ็ดค่ะเซลฟี่กับเสากินรีและวิวธรรมชาติ
รวมถึงปั๊มอัตโนมัติหยอดเหรียญนะคะ มีคนแอบเข้าไปแซวด้วย
อันนี้คือเสากินนารีนะ มีภาพอันนี้ปั๊มอัตโนมัติ
หยอดเหรียญอัตโนมัตินี่นี่วงเล็กเล็กนี่แล้วเข้าไปแซวบอกว่า
ยูรู้ไหมว่าคนไทยรักแมวมากนี่สร้างบ้านให้แมวทั้งหลังเลยนะ

ใช่คือแมวมันชอบไปอยู่ในสารพระภูมิ เออ
เนี่ยเขาไปแซวเขาเดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก